เรื่องของกรมหม่อนไหมกันหน่อยได้นำสื่อมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมหมู่บ้านอนุรักษ์ไหมไทยพื้นบ้านเฉลิมพระเกียรติ
เด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏในอำเภอฝางนะคะ
หลังจากที่ชาวอีสานได้อบพยพขึ้นไปอยู่ในภาคเหนือนะคะ
แล้วก็นำการทอผ้าตามแนวพระราชดำริมาปรับใช้
จนสามารถสร้างตัวได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่
กรมหม่อนไหมพาสื่อมวลชนจากเชียงใหม่
เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมโครงการหมู่บ้านอนุรักษ์ไหมไทย

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมพระบรมราชินีนาถถึงสองแห่ง

คือบ้านโป่งถืบในในอำเภอฝาง
โดยได้คัดเลือกให้บ้านโป่งถืบใน
เป็นหมู่บ้านนำร่องกลุ่มปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ในตำบลเวียงอำเภอฝาง โดยมีนางสมจิตสังสำริดเป็นประธานค่ะ
ปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ สิบหก คนแล้วนะคะ
โดยเกษตรกรส่วนใหญ่อพยพมาจากนครราชศรีมา
แล้วก็นำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในฝากติดตัวมาด้วย
วดลายนะคะสำหรับลวดลายของกลุ่มนี้นะคะ
จะเป็นลายอัตลักษณ์ของกลุ่มก็คือลายลิ้นจี่สน
ซึ่งลิ้นจี่นะคะเป็นตัวแทนของผลไม้ที่ขึ้นชื่อของอำเภอฝาง
แล้วก็เป็นอาชีพหลักของเกษตรกรด้วย
ซึ่งนายเวทโพธิเวียงอายุหกสิบเอ็ดปี
ชาวบ้านบอกว่าทุกคนภูมิใจค่ะที่ได้ทำกิจกรรมเหล่านี้
เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาตลอดทุกครั้งที่จัดกิจกรรม
จะมีพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
และสร้างพลังในการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายค่ะ